พร้อมขึ้น
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

กัน
ระวัง

ชน
สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

เดี๋ยวก่อนเชือกก่อน

สวัสดีครับทุกคน